มาดูอีกหนึ่งเรื่องอดีตยอดนักมวยเขาได้ชื่อว่าเป็นอดีตยอดขุนศึกเลยคนหนึ่ง
มีคือไปก่อเหตุการณ์ฆ่าพ่อของตนเอง
แต่ว่าพอถูกจับได้ก็ไม่ยอมรับยังคงให้การปฏิเสธ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตำรวจภูทรภาคสี่เร่งไป
เพื่อเป็นหลักฐานสำคัญในการเอาผิดกับนายอาทิตย์เท้าแสงอายุ สามสิบเจ็ด ปี
คนนี้ถ้าเกิดเป็นพวกเซียนมวยคนดูมวยจะรู้จักกันดี
เป็นอดีตยอดนักมวยเจ้าของฉายาขุนศึกพีเอ็นยิม
แต่ตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องหาคดีฆ่าพ่อของตนเองคือนายภัยศาลเท้าแสงอายุ หกสิบหก ปี
เขาใช้มีดฟันเข้าที่หน้าที่ศีรษะที่ลำคอจนพ่อเสียชีวิต
แล้วก็นำศพไปทิ้งไว้หลายวันเลยเอาไว้ในบ้านพักของตนเองที่จังหวัดขอนแก่น
ที่อำเภอหนองเรือก่อนจะมีคนไปพบศพสามวัน
คุณผู้ชมตำรวจก็ตามจับตามจับกลุ่มตัวในอาทิตย์ที่อพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่ง
คือเขาหนีมากบดานที่ลาดพร้าวเนอะอยู่ที่กรุงเทพมหานครแถววังทองหลัง

จากนี้ตำรวจก็ยังพบยาเขาเรียกว่ายารักษาทางจิตเวทของผู้ต้องหาด้วย
ไปเจอในรถซึ่งก็ตรวจสอบว่าเป็นยาตั้งแต่ปีห้าเก้าแล้วนะฮะ
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกจรัสพัฒน์สุตยสารนาคม
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่นก็บอกว่า
เบื้องต้นเนี่ยนายอาทิตย์เนี่ยยังไม่ยอมให้ความร่วมมือกับทางตำรวจในการสอบสวน
ก็ยังคงให้การวกไปวนมาแล้วก็บอกว่าปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นคนลงมือฆ่าพ่อ
แล้วก็อ้างว่าหลังจากพบศพพ่อรู้สึกตกใจมาก
จากนั้นก็เลยขับรถเข้ามาหาเพื่อนหาพี่สาวที่กรุงเทพ
จนกระทั่งถูกตำรวจจับกลุ่มตัวได้
ส่วนสาเหตุที่พ่อถูกฆ่าน่าจะเกิดจากการทะเลาะกันกับคนในหมู่บ้าน
เขาว่าอย่างนั้นเขาไม่ได้เป็นคนทำนะ
อ้างได้ว่าสาเหตุที่ไม่ไปงานศพพ่อเพราะว่าคิดว่ามีคนเยอะก็เลยไม่ต้องไปแล้ว

มีดอิโต้ที่เราตรวจพบในที่เกิดเหตุเนี่ยมันจะมีร่องรอย ตรงกันกับเขาไหม
นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่าเขาใช้อาวุธอะไร

แล้วก็ต่อยบิดาเขาซึ่งเป็นผู้ตายเนี่ย
จนล้มลงไป นะครับเป็นอย่างนั้น
ทีนี้ตำรวจก็ไปตรวจสอบประวัติคุณผู้ชมย้อนหลังไปนะ
ปีสามเจ็ดนายอาทิตย์มีปัญหากับเรื่องของระบบประสาทจริง
ก็เลยเลิกชกมวยไปคือต่อยมวยมากจนมีระบบไม่ปกติแล้วล่ะ
จากนั้นเลยก็กลับไปอยู่ที่บ้านเกิดกับพ่อกับแม่
แล้วก็เคยมีพฤติกรรมเรื่องของทำร้ายร่างกาย
ภรรยาบ่อยครั้งพอโมโหสุดท้ายเนี่ยภรรยาก็ทนไม่ไหว

ล่าสุดตำรวจยังคงควบคุมตัวนายอาทิตย์
ไว้ที่สถานีตำรวจภูทรหนองเรือเพื่อสอบส่วนเพิ่มเติม
ก่อนจะส่งไปฝากหางที่เรือนจำขอนแก่นในวันจันทร์ก็คือพรุ่งนี้
จากนี้ก็จะเชิญจิตแพทย์ไปสอบถาม
ถึงพฤติกรรมอาการทางจิตของผู้ป่วยด้วยว่า
เขาป่วยจริงหรือเปล่าหรือว่าเขาแกล้งป่วยหรือเปล่า

สำหรับอาการของตัวผู้ต้องหาเองตัวผู้ต้องสงสัยนะคะ ใช่ค่ะ